ไปที่โคราชกันหน่อยแล้วกันนะคะ
คือที่นี่เนี่ยมีอดีตเจ้าอาวาสรูปหนึ่ง
ชาวบ้านเขาขับออกไปแล้วเพราะว่าเขาไปเจอว่าเจ้าอาวาสอะ
ไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำยืนหน้าห้องน้ำธรรมดาไม่เท่าไหร่
ด้านมีศรีกาอยู่ด้วยค่ะลักษณะเหมือนใส่เสื้อผ้าออกมา
คือเข้าไปทำอะไรกันสองต่อสองในห้องน้ำ
หลังจากเจ้าอาวาสถูกขับไล่ออกไปแล้ว
ชาวบ้านเขาไปตรวจค้นกุฏิดูโอ้โห
หนังโป๊เป็นร้อยแผ่นพี่อุ๋ย
อยู่ในกุฏิอดีตเจ้าอาวาส
อันนี้คือคลิปหลักฐานที่ชาวบ้านเขาไปถ่ายมาได้เนี่ย

ใช่ที่ว่าไอ้เขาไปทำอะไรกับศรีกาที่ตอนนั้นเขาบอกว่า

ใช่แต่ประเด็นคือลักษณะมัน

จนกระทั่งครั้งนั้นเนี่ยพอเป็นเรื่องเป็นราวเข้า
อดีตเจ้าอาวาสรูปนี้เขาก็ออกไป

นี่คือหลวงพ่อสมหวังอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ
พอออกอะไรไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเหตุการณ์นี้ตั้งแต่สิบเก้ากุมภาพันธ์

ชาวบ้านเขาก็เลยเข้าไปตรวจค้นดูในกุฏิ
ไปดูว่ามันมีหลักฐานอื่นหรืออะไรยังไงอีกไหม

เจอจริงอะ หนังโป๊เป็นร้อยแผ่น
นะคะ หลังจากยื่นเรื่องทุกอย่างให้เจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชศรี
มาตรวจสอบแล้วบทสรุปที่ได้
เขาไม่ได้เอามาแบบรองแก้วรองจานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม พี่อุ๋ยที่บ้านใช้แผ่นอย่างนี้รองจานไหมคะ ไม่มี
พี่ไม่มีมีที่ไหนแล้ว ซีดงซีดี เออเห็นไหมล่ะ บ้านพี่ยังไม่มีทำไมพี่คิดว่ากุฏิเจ้าอาวาสจะมีเอาไว้รองแก้วรองจานเป็นร้อยแผ่นปกติรับแขกเยอะเหรอคะ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลยยัดเข้าเครื่องเครื่องก็พังหมดอะเครื่องบ้านพี่นี่ดูไม่ได้ของพวกนี้ เลิกลักอยู่นะคะเออเข้าตัวเนาะ กุฏิอดีตเจ้าอาวาสเป็นร้อย นี่เจอในกุฏิเจ้าวาดเหรอ เออ
ทั้งหมดนี่คือหลักฐานที่เขาส่งส่งส่งให้เจ้าคณะอำเภอ
ประเด็นหลักหนึ่งเรื่องที่อยู่กับศรีกาในห้องน้ำสองต่อสองเป็นเรื่องจริง
แต่ก็อย่างที่ศรีกาเขาชี้แจงไปไง
เขาเข้าไปล้างห้องน้ำที่ท่อน้ำมันตัน
ที่อดีตเจ้าอาวาสนุ่งผ้าขนหนูแต่งตัวไม่เรียบร้อย
แล้วนุ่งสีขาวเนี่ยสีแบบจีวรพระก็มีทำไมไม่ใช้
ก็อาภาษณ์เป็นฝีที่ทวาร อ่า ซีดีโป๊ล่ะเป็นร้อยแผ่น

โอ้โหอันนี้ชาวบ้านบอกยังไงต้องต้องโดนแน่ๆข้อนี้ ไม่มีไม่ได้เสพเลยสื่อลามกอะ เปิดซีดีดูพุทธประวัติ ยังไง
อันนี้หมายถึงอดีตเจ้าวาดเขาชี้แจงเหรอ
ค่ะก็ผลสรุปผลจากการตรวจสอบ
ที่อดีตเจ้าอาวาสไปชี้แจงกับเจ้าคณะอำเภอ
หลังจากที่เจ้าคณะอำเภอได้รับหลักฐานจากชาวบ้าน
พุทธประวัติตรงไหนอะแล้วทำไมหน้าปกมันเป็นอย่างนั้นอะ
ตอบไม่ได้ค่ะ มันเป็นลายสติ๊กเกอร์แปะใช่ไหม
โทษนะคะคือถ้าเป็นพุทธประวัติแล้วทำไมต้องเอาสติ๊กเกอร์รูปที่ออกอากาศ

เออก็เป็นรูปก็เป็นรูปเกี่ยวกับพุทธประวัติ

แล้วก็มีประเด็นเรื่องที่ว่า

เฮ้ยเจอหนังโป๊เยอะขนาดนี้

เอาแผ่นมายัดแล้วเปิดดูมันก็รู้แล้วว่า
เปิดเข้ามาแล้วเนื้อในมันเป็นพุทธประวัติหรือเปล่า

หัวเตียงค่ะในกุฏิ
อันนี้คือหัวเตียงที่หลวงพ่อฝังอยู่เนี่ย

อันใหญ่ๆนี่นะฉันชอบนี่
เอาตะพี่ โคอยู่ข้างหลังนะ นี่นี่แหละไม่ คักหลายคักหลาย

ชาวบ้านบอกใคร

เหมือนคนดูหนังโป๊ะ แม่

เนี่ย เดี๋ยวบ้านพี่มีเครื่อง

คือพี่อุ๋ยจะรับผิดชอบเช็คเนาะ

จับศึกอดีตเจ้าอาวาสทันทีเพราะ

ช้คำที่ชาวบ้านพูดได้ไหมแบบนี้เรียกมา
ศาสนาแล้ว

อดีตเจ้าอาวาสแปลกมาก

แต่มีศรีกาเข้าไปได้และเข้าไปหาในห้องบ่อยครั้ง
เงินวัดเองก็ไม่มีบัญชีเงินเข้าออกให้คณะกรรมการรับทราบเลย

หลักฐานขนาดนี้หวังว่าเจ้าคณะอำเภอจะพิจารณาให้ศึกทันที
เพราะวัดอื่นที่เคยเป็นข่าวเรื่องเล็กน้อยกว่านี้ยังจับศึกมาแล้ว
นี่ถ้าปล่อยไว้เนี่ยไม่รู้ว่าวงการพุทธศาสนามันจะเสื่อมเสียไปมากน้อยขนาดไหนอีก

เขายังจับผิดได้ทำไมท่านเอาเจ้าคณะอำเภอว่าตัดสินไม่ได้มันเป็นเพราะอะไร คุณลุงสมคิดค่ะ แกเป็นชาวบ้านที่มาช่วยทำความสะอาดก็บอกโอ๊ยใครจะอยากไปกลั่นแกล้ง
นี่ชาวบ้านแถวนี้เขาก็ทำบุญตักบาทไหว้พระกันทุกคนนั่นแหละ
แต่พอรู้ว่าอดีตเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมแบบนี้ พี่อุ๋ยไหว้ลงไหมล่ะ

เรื่องจริง ก็ว่าไปตามตามความจริง
ผิดก็ว่าประจำผิดยายก็อยู่มสิบห้าปีแล้วอยู่ตามอยู่ที่วัดนี่
ขันทำตัวเอง
มีใครกลั่นแกล้งดอกญาติโยมก็ดีกัน
จับกึกว่าขนาดนี้แล้วยัง

อยู่ไปก็มารศาสนาว่าเปล่า
ทีมข่าวสอบถามไปที่ญาติของหลวงพ่อสมหวังอดีตเจ้าอาวาสนะคะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ไปพักอยู่บ้านญาติในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชศรีมาในตำบลจอหอ
ไม่พร้อมให้ข้อมูลเพราะไม่อยากโต้ตอบกันไปมาเดี๋ยวจะทำให้วัดเสื่อมเสีย
เอาเป็นว่าให้เป็นไปตามกฎหมายและยืนยันจะไม่กลับไปอยู่วัดบ้านกล้วยอีกแล้ว
ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าท่านทำจริงอย่าว่าแต่วัดบ้านกล้วยเลยค่ะวัดไหนก็อยู่ไม่ได้นะคะ
คือถามว่า ถ้าไม่นับเรื่องศรีกานะ นับเรื่องซีดีโป๊เปลือยต่างลามกอนาจารย์เนี่ย
มันถึงขั้นปราชิกไหม มันยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่มันอาบัติแน่ๆ แล้วมันโลกะวัชชะ ค่ะ
คือชาวบ้านเขาติเตียนเขาไม่ไหว้เขาไม่กราบ
คนในชาวบ้านไล่บอกศึกเถอะ
เพียงแต่ว่าถ้าถ้าอีกมุมหนึ่งถ้าจะให้ความเป็นธรรมเขาเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่า
ก็อาตมาเนี่ยออกจากวัดมาตั้งนานแล้วหลังจากถูกกล่าวหาเรื่องศรีกาที่ว่าไปล้างห้องน้ำให้

แต่ชาวบ้านบอกขอเก็บหลักฐานไว้ก่อนใช่ไหม